จอดรถหน้าร้านสะดวกซื้อลงมาซื้อของ

รถของเธอนะฮะ

ขอถังดับเพลิง ไม่มี

ที่กลัวไฟไหม้ก็เพราะไม่ปิด
นี่แหละเราไม่กล้าติดแก๊สกลัวไฟไหม้น้ำมันมันจะไหม้เลย
นี่ฮะถังดับเพลิงก็เอาไม่อยู่นะครับ
ถังน้ำเมื่อกี้ราดเข้าไปก็เอาไม่อยู่นะฮะ
ต้องรอให้รถดับเพลิงมาฉีดน้ำสกัด
ใช้เวลาครึ่งชั่วโมงจึงสามารถดับเพลิงลงได้นะครับ

ภายในซอยจงสิริหมู่ที่ ยี่สิบเอ็ด ตำบลบางพลี
อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ
เห็นไหมฮะว่าโอ้โหรถสีเขียวคันนี้ไฟลุกท่วมเลย
เจ้าของรถจอดรถอยู่หน้าร้านสะดวกซื้อ

เพราะว่าเธอเป็นแม่ค้าขายข้าวข้าวแกงต่าง
ก็จะซื้อข้าวสารไปหุงไปทำอาหารนะครับ
ปรากฏว่าจอดได้แป๊บเดียวหันมามองข้างนอก
โอ้โหเห็นไฟลุกพลึบรถของเธอนะฮะ
ตกอกตกใจนะฮะแล้วก็ทำอะไรไม่ถูกเหมือนกันนะครับ
เหงื่อตกเลยเธอบอกเพิ่งซ่อมระบบช่วงล่างรถยนต์คันนี้
แต่ก็ซ่อมมาหลายเดือนแล้วนะ

แต่ทีนี้ก็งงอยู่ว่ารถเธอไฟลุกไหม้ได้ยังไงนะครับ

แต่ถังดับเพลิงมันไม่มีน้ำยาทีเดียวแล้วมัน
ยังไม่ได้ซื้อของใช่ไหมโอ้โห
แม่ค้าบอกเพิ่งขับมาเองเพิ่งจะออกจากบ้านมาใกล้นี่แหละฮะ
อาจจะเกิดจากไฟฟ้าภายในห้องเครื่องยนต์ลัดวงจร
มันก็เลยเกิดเป็นประกายไฟแล้วก็ลุกลาม
จนเกิดเพลิงลุกไหม้รถทั้งคัน
เหลือแต่ซากนะครับ ค่ะ